คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ

ที่มีญาติของผู้ป่วยนั่งอยู่บนรถฉุกเฉิน
เอาผู้ป่วยจากอายุทยากลับไปพักฟื้นที่บ้าน
แต่ระหว่างทางมีรถตู้สองคันสีแดงกับสีขาวขวางอยู่
อืมคือคนละช่วงนะแต่เจอสองรอบเลย เออ คือรวมรวมแล้วเกือบครึ่งชั่วโมง
ขวางรถพยาบาล เขาต้องช้าไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสุดท้าย
ผู้ป่วยเสียชีวิตเลยนะโอ้โหญาติบอกว่าเสียใจมาก
ล่าสุดเนี่ยตามเจอเจ้าของรถทั้งสองคันไล่อ่าไม่ใช่ไล่ออกสิ
เป็นการพักงานคนขับไปก่อนแล้วก็ออกมาขอโทษ
ญาติของผู้เสียชีวิตแต่ญาติเองก็ไม่ติดใจ
แล้วก็ขอโหสิกรรมแต่ว่าที่ออกมาบอกเรื่องนี้เนี่ย
คือคลิปนี้รถตู้โดยสารเป็นรถแบบไม่ประจำทางสองคันเนี่ยนะ
มีคลิปหนึ่งก็คือเป็นสีแดงอีกคลิปหนึ่งเป็นสีขาว
คนขับเนี่ยคันเดียวกันแล้วคนถ่ายก็อยู่คันเดียวกัน

กำลังนำผู้ป่วยจากอายุทยาไปพักฟื้นที่บ้านที่บุรีรำ
ระหว่างทางเจอสองคันนี้ขวางอยู่ต้องล่าช้าไปหนึ่งชั่วโมง
คนที่อยู่ในรถมีน้องสาวของผู้ป่วย
ก็คือเป็นแม่ชีนั่งภาวนาเลย
ขอให้ไปถึงขอให้พี่ชายรอดปลอดภัย
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คลิปนี้ญาติของผู้ป่วยสุดท้ายที่เสียชีวิตเนี่ยคือลุงพร
ให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนขับรถตู้ทั้งสองคัน

สุดท้ายต้องนำศพของผู้เสียชีวิต
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแทน

นะท่ามกลางความเสียใจของญาติพี่น้อง

คือเขาบอกว่าทำไมถ้ารถตู้ไม่ขวาง
พี่ก็คงไม่ตายอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นหลานสาวของผู้ตาย
ชื่อว่านางสาวปนัสยา

วันที่เกิดเหตุเนี่ยไปรับลุงมาจากอายุทยา
จะเอาไปพักฟื้นที่นางรองที่บุรีรำ
ตอนที่ออกจากต้นทางเนี่ยอาการยังปกติ
แต่พอไปถึงโชคชัยที่โคราชเนี่ย

เจ้าของรถติดต่อกลับมาขอโทษแล้วบอกว่า
ตอนนี้สั่งพักงานคนขับรถตู้ไปแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเสียงไซเรนรถพยาบาล

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินเสียงพยาบาล

เขาก็แสดงความเสียใจมา

เจ้าของรถบอกว่าคนขับทั้งสองคัน
อ้างว่าใส่หูฟังอยู่

ทีนี้มีอีกหนึ่งคนที่อยู่บนรถตู้คือเป็นแม่ชี

ขณะที่รถไปเขานั่งอยู่บนรถด้วย
ก็ได้ยินเสียงแล้วว่าพยาบาลคุยกันกับคนขับ

มนต์ขอให้พี่ชายถึงบ้านอย่างปลอดภัย

แต่ทางครอบครัวเนี่ยก็เลยอะอโหสิกรรมให้แล้วกัน

คนขับรถตู้ต้องถูกพักงานไป แม่ชีอยากให้ ข่าวนี้ ออกไปเนี่ย

แล้วก็ไม่ติดใจพฤติกรรมของคนขับรถตู้แล้วกัน

จริงแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่า

เพราะว่าตั้งใจไปพักฟื้นที่บ้านนะ